ราชาผลไม้ของไทยที่ส่งออกไปขายต่างประเทศกันเยอะมาก

โอ้โห ส่งออกกันทีนี่แทบจะเป็นผลไม้ส่งออกอันดับหนึ่งไปแล้ว
นะฮะแต่ว่าปัญหาการขนส่งมันล่าช้า

กระทรวงเกษตรก็เร่งเจรจากับรัฐบาลจีน

ระบายสินค้าก็คือทุเรียนไปยังจีนเพิ่มเติม
นางสาวดุดเดือนสนาวิน
รองประหลักกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่า

ได้มีการคุยกันเสนอกันกับจีน
ในการประชุมคณะกรรมการสุขอนามัย

เพื่อเปิดเส้นทางผลไม้ของไทย
ให้ส่งไปยังจีนผ่านเส้นทางทางบก

ในการส่งออกฝั่งไทยก็คือนครพนม
แล้วก็การเพิ่มด่านนำเข้าจากฝั่งจีน

เพื่อเพิ่งจะได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลจีน
ให้เป็นด่านนำเข้าผลไม้จากต่างประเทศนะครับ

และพิธีศาลก่อนจะลงนามต่อไป

ทางตลาดการส่งออกผลไม้ไทยไปยังจีน

และคาดว่าถ้าเปิดเส้นทางนี้สำเร็จ

ของผลไม้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน

อย่างต่ำในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
การขนส่งผลไม้ไทยไปจีน

มันล่าช้าโดยเฉพาะทุเรียน

เข้าแถวกันในการออกจากด่านไป

ชายแดนฝั่งเวียดนามสามวัน

สำหรับตู้คอนเทนเนอร์ความเย็นต่างนะครับ
จากนี้ก็ยังไม่มีหัวรถลาก

วัน รวมทั้งความล่าช้าทั้งหมด

ส่งไปยังปลายทางที่จีนมันลดลง

ว่ามันรอนานเกินไปบางทีมันก็เละไง ใช่ ถ้าเกิดมันส่งช้าบางทีก็ทำให้รสชาติ
เรื่องความสดมันก็จะเปลี่ยนไปอันนี้ก็จะรวดเร็วมากขึ้น
ไทยก็จะส่งออกทุเรียนไปยังจีนได้มากขึ้นชาวสวนก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น